ท่านผู้ชมครับหลายท่านคงจะเห็นคลิปนี้กันแล้วนะครับ
เขาก็ตั้งข้อสงสัยกันเยอะแยะนะครับว่าตกลงเกิดอะไรขึ้นกับสุนัขตัวนี้นะฮะ
มีคลิปที่ริมถนนนะครับมีรถกระบะคันหนึ่งจอดอยู่นะครับท่านผู้ชมครับ
เดี๋ยวไปดูนะฮะ รถที่จอดอยู่เนี่ยอยู่ริมถนนนะครับ
แล้วสุนัขตัวหนึ่งนี่ฮะจังหวะผู้ชายกำลังขนของอะไรอยู่หลังรถเนี่ย
สุนัขตัวเนี้ยนะฮะ มันก็เดินมา แล้วไปดมที่ล้อ
ดมที่ล้อนะฮะ เนี่ยครับฟึ๊บ ล้มเลย เนี่ยดีดอยู่นะครับ
มีสุนัขตัวหนึ่งก็วิ่งเข้ามาดูนะ แล้วมันก็นิ่งไปเลย คือสุดท้ายมันตายนะฮะ รถกระบะคันนี้เหมือนกับเขาก็จัดข้าวจัดของเสร็จเขาก็ขับไป อาจจะไม่รู้ด้วยซ้ำว่าสุนัขตัวนี้มันตายแล้ว หรืออาจจะไม่รู้ด้วยซ้ำว่า ล้อหลังซ้ายของเขาเนี่ยมันมีอะไรหรือเค่ะ อ๋อ ค่ะ ใช่ค่ะ ปล่า นี่สุนัขอีกตัวหนึ่งมันก็วิ่งมาดมๆเพื่อนมัน นะฮะ โอ้โห คือแม้แต่เจ้าของสุนัขก็ยังแบบเอ๊ะเกิดอะไรขึ้น เกิดอะไร

คือสุดท้ายทีแรกคนก็ยังเอ๊ะมันอาการเป็นยังไงเนี่ยเจ้าของสุนัขเข้ามายืนยันว่ามันตายนะฮะ ค่ะ
โดนฉกเข้าไปหรือเปล่า นี่ท่านผู้ชมช่วยกันดูนะฮะ เราวงให้ดู คอยดูนะฮะเดี๋ยวจะทำแบบภาพ
หรือว่าไอ้งูตัวนี้มันจะพิษแรงจริง
นี่นะฮะ มีน้องที่เข้ามาตอบในคอมเมนต์นะครับของคลิปนะครับท่านผู้ชมครับ
บอกว่าหนูเป็นหลานของเจ้าของหมานะคะ
เนี่ยจังหวะนี้ฮะโอ้โหมันดีดดีดแล้วแบบ มันก็นิ่งไปเลยนะ
คือคนที่เขามากับรถกระบะเขาก็หันมามองแต่ผมเชื่อว่าเขาก็ยังไม่รู้หรอกว่ามันเป็นอะไร ค่ะ
คงจะยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามันมีงูถ้าเป็นงูจริงนะฉกเข้าไปแล้วหมามันตายแล้วเนี่ย
เขาก็อาจจะต้องไปงงไปงานอะไรของเขาต่อเขาก็ขับออกไป
เดี๋ยวดูคอมเมนต์ของน้องหน่อยนะฮะที่เป็นหลานของเจ้าของสุนัขนะฮะนี่ฮะ
น้องบอกหนูเป็นหลานของเจ้าของหมานะคะพอดีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตามที่ทุกคนเห็นเลยค่ะ
นมยานคงเป็นชื่อหมา ชื่อนมยานมันมาดมรถ จู่ๆก็ตามคลิปเลยค่ะ ชื่อหมาค่ะ
ดิ้นชักลงไปกับพื้น ในวงเล็บนะฮะส่วนตอนที่ทุกคนเห็นว่าน้องกระดกหัวตอนท้าย
เป็นการชักกระตุกของกล้ามเนื้ออารมณ์แบบเป็นเฮือกสุดท้าย ของน้องอะนะฮะก่อนจะตาย
ทางบ้านเนี่ย รอประมาณสองชั่วโมงหลังจากตอนที่เกิดเหตุตามคลิป
แน่ใจว่านมยานมันตายจริงก็เลยเอาไปฝัง
สาเหตุการตายยังไม่ทราบค่ะ เพราะเห็นเหมือนที่ทุกคนเห็นเลย
ก็คือเห็นแบบนี้แล้วมันไม่ชัด
ใช่ไหมฮะตอนนั้นไม่มีใครอยู่หรือเห็นว่าที่ล้อมีอะไรหรือเปล่า
เพราะคนที่เขาอยู่หลังรถกระบะเขาก็ไม่ได้ดูที่ล้อ
นี่เราขยายมาให้ซูมมาให้นะครับแล้วทำช้ามาให้
สรุปตอนนี้ฝังไปแล้วเจ้านมยาน
ทีนี้ผู้สื่อข่าวของไทยรัฐทีวีนะคะคุณสุชาดาสิริคงค่ะ
ก็ลงพื้นที่เลยนะก็ไปตรวจสอบข้อได้จริงว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะคะ
ไปเจอกับคุณสามารถเนียมนาศอายุสี่สิบสามปี
เป็นเจ้าของหมาตัวที่มันตายแล้วก็เป็นเจ้าของร้านขายของชำด้วย
อ่านี่พาไปชี้จุดเกิดเหตุนะคะ ตรงนี้เลยนะฮะ
ตรงนี้เลยอยู่บริเวณร้านขายของชำหน้าสากรโคศิตารามตำบลโคกขาม
อำเภอเมืองสมุทรสาครจังหวัดสมุทรสาครนะคะ
หมาตัวที่ตายเนี่ยมันชื่อว่าเจ้านมยานค่ะครับ
เป็นหมาจรจัดเพศเมียมันมาขออาศัยอยู่ที่ร้านขายของชำของคุณสามารถเนี่ย
สักประมาณสองถึงสามปีแล้วแล้วมีลูกชื่อว่ายันฮีก็คือหมาอีกตัวหนึ่งอะ
ที่อยู่ในคลิปอะค่ะล่าสุดเจ้าของฝังมันไปแล้วนะคะเจ้านมยานเนี่ย
ครับเจ้าของเล่าให้ฟังต่อบอกว่าปกติแล้วหมาสองตัวแม่ลูกเนี่ยจะชอบนอนเล่นอยู่หน้าร้าน
ขณะเกิดเหตุมีรถกระบะคันดังกล่าวในคลิปเนี่ยมาจอดรถเพื่อที่จะซื้อน้ำแข็งที่ร้าน
คาดว่าเจ้านมยาเนี่ยมันคงเห็นงูที่ล้อรถของรถกระบะก็เลยเข้าไปดม
แล้วสุดท้ายมันก็ถูกงูฉกเข้าที่หน้านะคะแล้วก็ดิ้นชักทุรนทุรายตามคลิปนะคะ
ตอนแรกที่เห็นเนี่ยก็ไม่รู้ว่ามันถูกงูฉกแต่หลังจากที่นมยานตายก็พากันสงสัย
ไปเปิดกล้องวงจรปิดดูแล้วก็ซูมชัดชัดค่ะก็เห็นเหมือนกันนะ
เห็นว่าเป็นงูตัวเล็กสีดำคาดว่าอันนี้คาดว่านะน่าจะเป็นงูเห่า
งูเห่าพิษมันร้ายแรงนะคะ ใช่ค่ะ เจ้าของเขาไปซูมกล้องดูแล้ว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

สีดำฉกที่ประมาณตรงนี้

เรื่องราวที่เกิดขึ้นเราพยายามที่จะไปหาข้อเท็จจริง
คลายความสงสัยให้กับคุณผู้ชมแล้วก็เจ้าของหมาด้วยนะคะ

นายสัตวแพทย์พัทรพลมณีอ่อน

สำนักอนุรักษ์สัตว์ป่ากรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช

หมอล็อตบอกว่ามีความเป็นไปได้ที่หมาจะโดนงูกัด
ซึ่งงูที่กัดน่าจะเป็นงูที่มีพิษต่อระบบประสาท
และเป็นไปได้ว่างูเนี่ยอาจจะกัดบริเวณจมูก
เป็นจุดรวมประสาทที่สำคัญของหมา ใช่ค่ะ อ๋อเหรอฮะ
เพราะฉะนั้นแล้วเห็นไหมฮะจังหวะที่ฉกปุ๊บมันแสดงอาการทันทีเลย
มันเข้าแถวจมูกพอดี ใช่ค่ะนะทั้งนี้ค่ะ
งูที่มีพิษต่อระบบประสาทนะคะเช่นอะไรบ้าง
ถ้าตามที่เจ้าของคาดการณ์ว่าเป็นงูเห่าเนี่ยรวมงูเห่าด้วยนะคะ ครับ
งูที่มีพิษต่อระบบประสาทได้แก่งูเห่าไทยงูเห่าพ่นพิษสยาม
งูจงอางงูสามเหลี่ยมงู ใช่ค่ะ งูทับสมิงคลา
แล้วก็งูที่มีพิษต่อระบบเลือดได้แก่งูแมวเซางูกระปะแล้วก็งูเขียวหางไหม้
แล้วเราก็ถามว่าเอ๊ะถ้าเป็นแมงป่องต่อยจมูกได้หรือไม่
หมอล็อตบอกว่าสัตว์มีพิษอะไรก็ตามหากต่อยที่จมูก หรือจู่โจมไปที่บริเวณศูนย์รวมประสาท
โอกาสที่พิษของสัตว์ชนิดนั้นจะเข้าไปทำลายระบบในร่างกายได้เร็วกว่าสัตว์พิษสัตว์ที่มีพิษต่อระบบเลือดนะคะ
อย่างไรก็ตามค่ะโอกาสที่จะเป็นงูมากกว่าแมงป่องเพราะหากเกาะที่บริเวณล้อหรือท้องรถ
งูจะเกาะหรือซ่อนตัวได้ดีกว่าแมงป่องนะถ้าเป็นแมงป่องเนี่ยมีโอกาสที่จะหลุดจากล้อรถได้ง่ายกว่าไง

เวลามันเกิดอาการปุ๊บทำไมสุนัขชักแล้วตายไวมากนะครับ
เนื่องจากว่าถ้าเป็นงูพิษเองเนี่ยโดยเฉพาะงูที่มีพิษต่อระบบประสาทนะฮะ
มันจะออกฤทธิ์ไวมาก ซึ่งซึ่งการออกฤทธิ์ไวเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่ตำแหน่งของสุนัขที่โดนกัดเอง
นะฮะอย่างสุนัขตัวนี้เนี่ยถ้าโดนกัดตรงขาตรงตามไหล่เนี่ย
อาการของพิษจะออกช้าแต่นี่คือสุนัขเนี่ยน่าจะโดนตรงจมูก นะฮะหรือไม่ก็ตรงตา
เพราะฉะนั้นตรงจมูกเนี่ยมันเป็นปลายประสาท นะฮะสุนัขจมูกดีมาก
เพราะฉะนั้นปลายประสาทสุนัขเนี่ยจะอยู่ที่จมูก เพราะฉะนั้นพอถ้าเกิดโดนพิษตรงที่จมูกเนี่ย
มันก็จะออกฤทธิ์ได้ไว โอ้โห คือถ้าฟังจากคุณหมอล็อตเนี่ย
เป็นความโชคร้ายของเจ้านมยานด้วย คือถ้าโดนตรงอื่นมันจะเข้าเส้นเลือด ใช่ค่ะ

ไม่รู้ว่าขับไปเนี่ยงูมันจะหลุดไปหรือยัง